เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เพราะทุกวินาทีที่เราเดินทางโดยเครื่องบิน
ล้วนแต่สร้างมลพิษให้กับโลกค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการเดินทางโดยเครื่องบินหรือว่าการขนส่งทางอากาศ
ล้วนแต่มีการสร้างผลกระทบให้กับสิ่งแวดล้อม มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ทำให้ธุรกิจการบินหันมาให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมคะในเวลานี้ทำให้สายการบินต่างๆธุรกิจการบินได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินการนะคะ
รวมทั้งการบริการให้เกิดความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ
มีการใช้แนวทางในการลดคาร์บอนในธุรกิจการบินด้วย สี่ วิธี
อย่างแรกคือการใช้เชื้อเพลิงการบินแบบยั่งยืน เชื้อเพลิงการบินทางเลือกที่ผลิตขึ้นจากทรัพยากรชีวภาพนะคะ
ที่ใช้แล้วไม่หมดไป เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงฟอสซิล หรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือเชื้อเพลิงการบินชีวภาพ
ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานและก็ได้รับการรับรองจากสมาคมการทดสอบและวัสดุแห่งอเมริกานะคะ
ที่สามารถลดการปลดปล่อยคาร์บอนได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับการใช้เชื้อเพลิงการบินแบบดั้งเดิมค่ะ
ถัดมานะคะคือวิธีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบิน ลดการใช้เชื้อเพลิงค่ะ
จะช่วยลดแรงต้านทานที่เกิดขึ้นระหว่างการบินได้ทำให้สายการบินสามารถลดการใช้เชื้อเพลิงได้ถึง ห้า
หรือเป็นการประหยัดเชื้อเพลิงได้สูงถึงปีละ หกสิบห้า ล้านลิตร ลดการปล่อยคาร์บอนนะคะได้ถึงปีละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ตัน
ถัดมานะคะวิธีการที่สามคือการใช้บริการหรือว่าให้บริการบนเครื่องบินด้วยบรรจุภัณฑ์แบบรักโลกค่ะ
เป็นการลดใช้ภาชนะพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง
และวิธีการสุดท้ายค่ะ คือการเปลี่ยนอุปกรณ์ภาคพื้น คือการหันมาใช้ยานพาหนะพลังงานไฟฟ้า
สำหรับการให้บริการทางภาคพื้นในสนามบินต่างๆนะคะ ในขณะเดียวกันหลายสนามบินทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกรวมทั้งญี่ปุ่นค่ะที่มีการนำร่องในการใช้พลังงานของพาหนะที่เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นวิธีการที่ไม่ได้สามารถแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่โลกกำลังเผชิญอยู่ แต่ก็เชื่อว่าการทำสิ่งเหล่านี้ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ